คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์บนท้องถนนนี้
ก็ต้องไล่เลียงเหตุการณ์กันให้แบบแจ่มแจ้งก่อนนะนะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันมีความซับซ้อนมากนะครับ
เมื่อรถเชฟโลเล็ตสีขาวคันหนึ่ง
ไปขับแล้วก็เขาเรียกว่าเสียหลัก
จนกระทั่งทำให้รถของคุณแม่ที่พาลูกมาจะไปซื้อของไปโรงเรียน
ปรากฏชนเข้าเต็มเป่าแล้วทำให้มีคนบาดเจ็บหลายคน
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้จะเห็นนะฮะว่ารถเชฟโลเล็ตสีขาว
แล้วก็มาพร้อมกับกระบะสี่ประตู
สองคันเนี่ยฟิวเป็นพวกเดียวกันนะครับ
จนกระทั่งคุณผู้ชมไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ
แล้วก็ต้องย้อนเหตุการณ์กันซะหน่อย
ก่อนที่จะไปเกิดอุบัติเหตุกับรถแม่ลูกจนได้รับบาดเจ็บ
คือมันมีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ชาวบ้านก็ถ่ายเอาไว้ได้
ขณะที่รถทั้งสองคันนี้ขับตามกันมา
และปรากฏว่ามีรถกระบะทึบส่งของคันหนึ่ง

ทำให้คนขับรถกระบะทั้งสองคันนี้ซึ่งมาด้วยกันนะฮะ
ไม่พอใจจอดลงไปเคลียร์พูดคุยกับคนขับรถส่งของ
หลังจากนั้นตกลงกันได้
รถกระบะทั้งคู่ก็เลยขับจากจุดนี้ไปอย่างรวดเร็ว
ฟิวไปแบบคลิปเมื่อกี้นะฮะ
จังหวะนี้หน่อยที่เขาลงไปเถียงกับรถกระบะทึบส่งของนะครับ
นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์แรกฮะ
คันที่มาเร็วเนี่ยบรูมานะฮะ

เลี้ยวพอดีเหมือนไปปาดหน้าเขา

แล้วก็วงจรปิดก็บันทึกภาพไว้ได้
กระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ว่ารถคันแรกนะ
ซึ่งเป็นรถออกใหม่นะคุณนะ
ออกใหม่เลยแต่งซิ่งท่อดังเลย

ขับมาเร็วแล้วเสียหลักครับ

จนกระทั่งมีรถของผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งในรถมีลูกน้อยอยู่หลายคนนะ
พุ่งเข้ามาอัดชนเต็ม
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนปากท่อสายเก่า
หมู่สี่ตำบลท้ายหาดอำเภอเมือง

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะ
ทำให้รถของคุณแม่

สภาพด้านหน้าพังยับเยินนะครับ
ส่วนลูกน้อยที่นั่งอยู่ในรถคุณบาดเจ็บ
แต่ยังโชคดีไม่มากนักนะครับ
ส่วนคนขับรถเชฟโรเล็ตสีขาว
รถออกใหม่แต่งซิ่งคือใครรู้ไหมฮะ
นายนัชชาทองย้อยอายุยี่สิบสามปี
เขาบอกแบบนี้ผมก็เพิ่งจะซื้อรถคันนี้

แล้วผมก็เอาขับออกท้องถนนทันที

ขับตามกันออกมาจากอู่แบบซิ่งเลยนะครับ
ก่อนที่จะมาชนรถของนางสาวสุพรรณสาอย่างที่บอกไป
ก็ไปเจอรถกระบะทึบส่งของคันแรกกับปาดหน้าก็ไปมีเรื่องมีราวกันก่อนแล้วนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะเรื่องของทั้งสองคันที่ประสบเหตุโดยเฉพาะรถของนางสาวสุพรรณสา
นางสาวสุพรรณสาเขาไปแจ้งความแล้วมีการตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะหรือจะเป็นประเด็นการถูกไล่ล่ายิงกันมาหรือเปล่า
เพราะอะไรคุณตำรวจดูฮะมีรูกระสุนปืนที่รถกระบะสี่ประตูของรุ่นพี่นายนัชชา
เอ้ามีรอยยิงด้วยเอ๊ะนี่ถูกยิงมาหรือเปล่าถูกไล่ล่ามาหรือเปล่า
จนเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยนะฮะฟังเสียงของนายนัชชาเขาพูดหน่อยนะฮะ
เลี้ยวขวาเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวเขาจอดเขาข้ามเลยผมก็แตะเบรกกันนั่นไม่ชนก็ดีเท่าไหร่เลยพี่ อ่าก็ลงไปคุยเฉยๆแล้วผมก็ไปต่อ ก็ไปต่อได้หน่อยเดี๋ยวแล้วก็ เอาไม่อยู่เลย อ๋อก็เลยลงไปเคลียร์กัน อืม แค่นี้ก็ถือเป็นอุบัติเหตุ
เรื่องรูกระสุนรอยยิงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยครับ
ผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการไล่ล่าการยิงกันมาเลยนะ
รถรุ่นพี่ผมที่มีรอยยิงอันนั้นเป็นรอยเก่าครับ
แต่ครั้งนี้ผมก็ยอมรับว่าผมซิ่งมาเพราะว่าเหอะรถใหม่ไงคุณ
ก็เลยซิ่งมาแบบนี้แล้วก็พอลงสะพานเจอซาเล้งตัดหน้า
ผมก็เลยเสียหลักพอเสียหลักรถของคุณแม่สุพรรณสาหรือนางสาวสุพรรณสาเนี่ย
คุณแม่ลูกน้อยก็เลยมาชนเขาให้เลยเป็นอุบัติเหตุนะครับ
ตำรวจเนี่ยก็เรียกมาไก่เกลี่ยกันตกลงกันเรื่องของค่าเสียหายนะครับ
เพราะว่ารถพังทั้งคู่นะยังโชคดีนะคุณนะ
ลูกน้อยของคุณแม่ไม่เป็นอะไรมากนักนะครับ
ตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดนะฮะ
เพิ่มเติมดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งหนึ่งคุณลูกน้อยเนี่ย เพิ่งไปซื้ออะไรนะรองเท้านักเรียน

ส่วนนี้ก็เพิ่งซื้อรถมาเลยก็เอามาซิ่งซะหน่อยฮะ